พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาแล้วสวัสดีปีใหม่ครับอ่าสวัสดีปีใหม่นะคะ
หมอไก่ โอ้โหสดใสมากเลยมาวันนี้มา เช่นกันค่ะ
เช็คดวงกันหน่อยเลยว่าราศีไหนในเดือนมกราคมเนี่ย
เด่นโดดเด้งที่สุด ค่ะ ค่ะ อ่าจากที่ดูดวง ทั้งหมดเนี่ย
สิบสองราศีนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสามราศีด้วยกันที่แบบ
โอ้โหดวงเนี่ยมันโดดเด่นจริง นะโดนแบบโดดเด่นแบบฉุดไม่อยู่เลย ค่ะ
ไม่อยู่เลยคือมีสามราศีสามอันดับด้วยกัน ใช่ค่ะ
เริ่มกันที่อันดับสามก่อนแล้วกันค่ะ อ่าอันดับที่สามเนี่ยก็คือ
ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนเหรอ คุณคุณชนะดีใจเลย
สนใจขนาดนั้นคะ โอ้อันดับสามเลยนะ ราศีเกา ราศีเมถุน
ดิฉันนึกว่าคุณอยู่ใต้ถุนซะอีก น่าจะเป็นราศีใต้ถุน
ถ้าเป็นราศีอย่างอื่นแล้วก็แย่เลยเชียว ถือว่าพอแล้ว
แต่ดีถือว่าดียังไงคะ อันดับสามราศีเมทุนนะครับ
หมอไก่เป็นยังไงเอ่ย ชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาบอกว่ามีเกณฑ์มีงานเข้า
ว้า วมีงานเข้ามีงานเข้ามีงานว้าว

อ่าบางคนฟังแล้วอาจจะขนลุกเลยเพราะว่าเฮ้ยงานเข้าเนี่ยแบบเฮ้ยปัญหาหรือเปล่า ตกใจ
นี่มันไม่ใช่นะคะงานเข้านี่หมายถึงว่ามีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากนะคะ
รวมถึงมีโอกาสดีในเรื่องของการทำงานเช่นอาจจะแบบว่าได้รับตำแหน่งสำคัญ
หรือว่าได้รับผิดชอบงานสำคัญที่เป็นหน้าเป็นตาขององค์กร
ไม่น่าจะเป็นหน้าเป็นตาได้ ถ้าเป็น
คุณชนะนะคะคือถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านอื่นยังโอเคเราเข้าใจได้

นะวงเล็บค่ะ ค่ะ ให้หมอไก่เขาพิจารณาก่อน นะ
ซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหพองานเข้ามามากเนี่ยคุณก็ต้องเหนื่อยมากนะคะ
ต้องเตรียมไว้เลยพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะเครื่องดื่มบำรุงสมองไว้เลย
เพราะว่าได้ใช้สมองเต็มที่แน่นอน
แน่นอนว่าพองานมากเงินมันก็มากตามไปด้วย
ผลตอบแทนมันว่า สมน้ำสมเนื้อ นะคะ นี่ไงค่ะ อืม

เงินมามากก็จริงแต่เก็บอยู่ไหม

ชอบทำบุญกับเด็ก โอ้ยไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าชุด ค่าท่องเที่ยวเดินทาง ค่ะ ค่ารถค่าราค่าที่พัก จัดให้หมด นี่ไงไอ้ที่หามาได้มัน
จะไปกับพวกนี้นี่ไง อืม ต้อง ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินช่วงนี้ เพราะว่า เงินก็เข้าเยอะงานก็เข้าเยอะ ใช่ไหมคะแซวเล่น แซวเล่นไม่มีแบบนั้นหรอก ค่ะ แต่ถือว่าโชคดียินดีด้วยนะคะสำหรับ ใช่ค่ะครับ
คุณยังต้องช่ายค่าหน่วยกิจหรอคะ
เรื่องของเงินเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสที่แบบว่าจะ
ได้รับผลตอบแทนจากการทำงานการทำธุรกิจการทำการค้าอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มมากขึ้นเช่นสมมตินะสมมติว่าขาย
ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบอุ้ยการเงินติดติด ขัด ขัดฝืนฝืน
ฝืดๆเหมือนกับล้อที่ไม่ได้เติมน้ำมันอะนะคะก็ตอนนี้ก็คือจะเริ่มดีขึ้น นะเริ่มดีขึ้นเยอะ
ต้องระมัดระหว่างดเนื้องการใช้เงินตั้งแต่เมื่อวาน
นะคะจะแบบจะติดต่อลูกค้าใหม่จะทำงานอะไรที่สำคัญสำ

มีโครงการอะไรเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสสมหวังส่วนเรื่องเงินก็ดีมากเลยสำหรับ
ชาวราศีสิงศ์มีเรื่องต้องระวังอะไรไหมหมอ
เปรี้ยงเข้ามาอย่างนี้ มันมาแบบกระทันหัน
เก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่ เงินสดอะไรประมาณ นี้ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีมากก็จะใช้มากนั่นเอง นะ ส่วน โอ้ค่ะ
ดังอันดับที่หนึ่งของเดือนมกราคมได้แก่ เย้ ชาวราศีกัน ว้าว อ่า
สำหรับชาวราศีกันนะคะงานที่คุณทำมาเนี่ย
ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะที่แบบเหน็ดเหนื่อยทุ่มเท
ให้เวลากับมันมานานเนี่ยมันจะเริ่มฉายแววความสำเร็จแล้ว
นะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบยังไม่ได้สำเร็จตู้ม
ทีเดียวแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็แบบมีแนวโน้มไปทางที่ดีอะ
เริ่มแบบว่าเห็นทิศทางแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่มันจะสำเร็จนะ
ครับ อ่าประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะดีมาก นะถ้าสมมติว่าใครที่แบบทำการค้าโอ้โ ห
การขายอยู่ก็มีโอกาสที่แบบค้าขายดีมีกำไรอะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับ
ผลตอบแทนจากการทำงานเช่นพวกเงินเดือนเพิ่ม
หรือว่าพวกแบบค่าอะไรพวกเหมือนกับเวลาเป็นเซลล์อาจจะแบบได้ค่าคอมมิชชั่น
เพิ่มมากขึ้นหรือว่าบางคนเนี่ยทำงานประจำด้วย
แล้วก็ทำอาชีพเสริมด้วยเช่นอาจจะแบบขายของออนไลน์
หรือว่าเอาของมาขายที่ทำงานอะไรอย่างนี้
ก็มีโอกาสที่แบบโอ้จะมีลูกค้าเยอะขึ้น อื
ก็เลยทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่แหละครับ
ทั้งสามราศีที่เราว่ากันไปนะครับสามอันดับที่จะดวงเด่นในเดือนมกราคม
ปีนี้ปีหมูทองก็มีราศีเมทุนราศีสิงศ์และอันดับหนึ่งก็คือราศีกัน
ที่บอกกันไปเมื่อสักครู่แต่ทั้งนี้ทั้ง นั้นนะ ยินดีด้วยจริง
ถ้ามีแผนอยาก จะทำอะไรมันต้องมีฤกษ์ดี ค่ะ ใช่ฤกษ์งาม ยามดีนี่เป็นสิ่งสำคัญ อ๋อ
ต้องเริ่มเมื่อไหร่ดีคะ อ่านะคะเลิกดีในเดือนมกราคมเนี่ย
จะมีอยู่วันเดียวเท่านั้น อ่า ไม่ใช่ว่าวันอื่นไม่ดีนะ วันเดียวเห รอ
แต่หมายถึงวันนี้คือดีที่สุดเลย ใช่ ที่สุดแล้ว
ถ้าสมมติว่าจะทำอะไรที่มันแบบสำคัญสำคัญ นะจะแบบว่าติดต่อลูกค้ารายใหญ่ ครับ
ให้ใช้วันนี้เลยก็คือวันที่ยี่สิบสองมกราคม
นะคะเวลาเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งให้ติดต่อในช่วงนี้เลย
ช่วงเก้าโมงครึ่งถึงสิบ โมงครึ่ง ใช่ อ่าพอถึงช่วงนี้ปุ๊บยกหูโทรศัพท์
ติดต่อลูกค้าเลย จดไว้ให้ดีคุณผู้ชมหรือไม่ก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเอาไว้เลย
นี่คือวันดีเลิกดีของเดือนนี้ ค่ะอยากจะทำมาค้าขายอยากจะเริ่มต้นทำอะไร
นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดในเดือนมกราคมเลยนะคะ ออกรถซื้อบ้านทำบุญ
ช่วงนี้เวลานี้ถือว่าดีใช่ไหมคะใน ช่วงเดือนมกราคมนะคะดีที่สุด ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมผ่านไปแล้วนะสำหรับการเช็คดวงชะตาของราศีต่าง
ช่วงที่ทุกคนรอคอยก็คือหมอไก่จะมาตรวจสอบดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านผู้โชคดี
สามท่านวันนี้พร้อมกับวัตถุมงคลที่จะได้รับไปนะคะ
ท่านแรกนะคะคุณ แอมนัทแสนดีเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนปีหนึ่งห้าปีชวดนะคะ
ถามมาเรื่องการงานสุขภาพโชคลาภค่ะ สามเรื่องเลยค่ะหมอไก่
มาครบเลยนะคะ นะคะในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ค่ะ
การงานเนี่ยทางคุณเนี่ยมีโอกาสที่แบบว่ามันจะแบบมีงานใหม่
มีโครงการอะไรใหม่เนี่ยเข้ามาให้รับผิดชอบคือการงานอะ
มันไม่ได้แบบทำแบบเหมือนเดิม แน่นอนอาจจะแบบมีงานอะไรเพิ่มเข้ามา ค่ะ
นะคะซึ่งงานตัวนี้ก็คือจะทำให้แบบมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เป็นงานที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเมคมันนี่นะคะแต่ว่าคืองานเนี่ย
มันอาจจะแบบมีอุปสรรคอยู่บ้างมันอาจจะแบบไม่ได้แบบประสบความสำเร็จโดยทันที
ในเนื้องานอาจจะมีปัญหาบ้างแล้วก็ในเรื่องของคนในเรื่องของคน
ถ้าสมมุติว่าต้องทำงานร่วมกับเพศหญิงเนี่ยโอ้โหยิ่งมีปัญหา
อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าถ้าสมมติว่าต้องทำงานกับเพศหญิงจริงๆเนี่ย
อาจจะต้องแบบว่าระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหรือการแสดงออกบางอย่าง
ที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจผิดในเจตนาของเรา นะคะอ่า ค่ะ
ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย
อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทนิดนึง
อ่าใช่ค่ะเวลาเดินเดินไปเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องระวัง
อาจจะแบบว่าสะดุดหกล้มหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าเคยเป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทอยู่แล้วเนี่ย
อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยและ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ระวังเนี่ย ค่ะ
ก็คือเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่เพศหญิงที่ ที่เราเคารพนับถือเนี่ย ค่ะ
อาจจะมีปัญหานะคะถ้าสมมติว่าทางแก้แก้เคล็ดเนี่ย
ก็คือเราอาจจะแบบว่าให้ผู้ใหญ่ไปตรวจสุขภาพ
อ่าก็คือให้เจ็บตัวก่อนเลยก็คือเป็นการแก้เคล็ด
ค่ะ เจาะ เลือด เลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะนะคะ ไปตรวจ สุขภาพก่อนนะ

หรือว่าบางคนเขาแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเลือดแบบนี้ได้ไหมคะหมอไก่
อ่าได้ค่ะ นี่เป็นเรื่องสุขภาพ

โอ้โชคลาภยังไม่เข้ามาเลย ยังไม่ เคาะประตูมาเลย อ้าว ใจเย็น

ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ รอไปก่อนนะคะ สั้นๆ แบบนี้เลยจากหมอไก่นะคะ
ท่านต่อไปค่ะคุณวารุนะคะ
เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องการงานโชคลาภสุขภาพเช่นกัน

การงานเนี่ยเขาเรียกว่าคนนี้เนี่ยตกอุตสาหะก็คือแบบว่าต้องทำงานต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมากนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของการขยับขยายหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
คือมันต้องเหนื่อยกว่าหน้าที่การงานของตัวเองต้องเหนื่อยกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา
อาจจะต้องทำงานล่วงเวลาหรือว่าทำงานหนักหนักมากกว่า มากกว่าที่ผ่านมา ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องอดทนเข้าไว้ ขยันอดทน
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของอุปสรรคเรื่องการงานงานเยอะเนี่ยไม่เท่าไหร่งานเยอะเนี่ยทนได้
แต่ แต่ไอ้เรื่องของคนเนี่ยคนอีกแล้วเหมือนคนตะกี้เลย
โอ้โหก็นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องเพื่อนร่วมงานเนี่ยแบบโอ้โหมาแบบว่าครบเซต full option ปัญหาเรื่องงานเยอะ โอ้โพูด ง่ายๆเลยก็คือครับที่อยู่ได้ ว้าว
ใจอยู่ยาก ขอให้อดทนอดกลั้น เดี๋ยวก็ผ่านไป อดทนอดทนนิดนึงนะ ค่ะ โชคลาภ โชคลาภเป็นไงฮะ
ถ้าสมมติว่าตามดวงเนี่ยเขาเรียกว่าดวงมีเกณฑ์ได้ลาบจากการลงมือทำมากกว่า
ถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้อยากจะแบบว่าทำอาชีพเสริม
หรือว่าอยากจะลงทุนอะไรที่มันเป็นแบบระยะยาวก็สามารถที่จะทำได้แต่
แต่ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการเสี่ยงดวงอาจจะอาจจะยังเพราะว่าความเสี่ยงสูงนะคะ
ยังมีความเสี่ยงสูงอยู่นะคะเรื่องสุขภาพล่ะคะหมอไก่
สุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกเลือดลมพวกความดันอะไรอย่างเงี้ย
พวกแบบว่าอยู่ดีก็แบบลมตีขึ้นมาต้องระวังในเรื่องนั้นแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะ
ถูกต้องนะคะผ่านไปท่านสุดท้ายคุณระวีเกิดหนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าปีมะโรง
ถามเรื่องโชคลาภอย่าง เดียว เลยค่ะ สั้น ตรงประเด็นเลย ค่ะ เน้นๆเลยจะมีโชคมีลาภไหมรับปีใหม่เนี่ย
โอ้โหดวงเนี่ยค่อนข้างดีเลยสำหรับ ของคุณระวีนะคะ ค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ลาบจากการทำงานด้วยแล้วก็ลาบจากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะอ่านะคะ โอ้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าในเรื่องของการเสี่ยงดวงเนี่ย อาจจะต้องแบบว่าเวลาที่เราได้รับได้ลาภมาแล้วเนี่ย ค่ะ
เราอาจจะต้องเจียดเงินเนี่ยไปทำบุญบ้างเพราะว่าเงินเนี่ยบางทีมันเป็นเงินร้อนเนาะ
คือเข้ามาเนี่ยถ้าสมมุติเราเนี่ยไม่ไปทำบุญบ้างเนี่ยมันจะมีเหตุให้เราเนี่ย
ใช่ต้องแบบใช้จ่ายออกไปแบบเหมือนกับมันมันอยู่ดีๆมันก็มาให้เราต้องใช้นะ
ก็คือเจียดเงินไว้บ้าง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของการลงทุน
สมมุติว่าช่วงนี้คุณระวีเนี่ยอาจจะแบบว่าวางแผนอยากจะทำค่ะ
อยากจะเปิดร้านเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้
แต่แนะนำว่าควรจะทำคนเดียวดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีหุ้นส่วนเนี่ย
โอ้โหคือโดนกินแรง นะคะก็ คือต้องทำงานมากกว่าหุ้นส่วน นั่นเองนะคะอ๋ อ ค่ะอ้าว ครับค่ะ
ทำคนเดียวดีกว่าว่างั้นเถอะ ส่วนเรื่องโชคลาภก็มีนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังด้วย ใช่แล้วนะคะวันนี้สามผู้โชคดีนะคะ
ดิฉันไปวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตมานะเป็นรุ่นสามกษัตริย์ว้า

ขอมอบให้กับคุณระวีนะคะเพราะว่าคุณระวี โอ้โหดวงดีจริงๆ นะคะวันนี้ดวง คุณ ระวี นี่

ข้างไป นี่ก็ สุดยอดเหมือนกันนะคะ
เป็นวัตถุมงคลที่หลายคนก็อยากจะได้ไปเคารพบูชา

ที่ร่วมสนุกกับทางรายการส่งดวงมาให้หมอไก่ได้ดู
แต่ถ้าใครพลาดไปนะเดี๋ยวศุกร์หน้าหมอไก่
ก็ใจดีมีแจกเหมือนเดิม ด้วยถูกต้อง แล้ววันนี้ต้องขอบคุณหมอไก่นะ